เหตุการณ์ที่เกาะสมุยสุราธานีค่ะมีเพื่อนบ้านบุกไปยิงเจ้าของห้องแถวจนเสียชีวิตนะคะ
ยิงเสร็จเข้าไปในบ้านทิ้งอาวุธเอาไว้แล้วก็ไปมอบตัว
แต่ยิงแบบโหดเยี่ยมนะคะเพราะว่าเจอปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเจ็ดปลอก
หมายความว่ายิงไปอย่างน้อยคือเจ็ดนัดน่ะ นี่นะคะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานในซอยภูลสวัสดิ์อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นใต้ถุนบ้านคนก็ไปมุงดูกันเยอะเลยนะคะ
นายโสพลชัยสุขอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของธุรกิจห้องแถว
ถูกยิงเข้าที่ชายโครงขวาหนึ่งนัดขาขวาหนึ่งนัด
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเกาะสมุย แต่เสียชีวิตระหว่างทางค่ะ
คนก่อเหตุคือนายนบพรหรือดิวอายุสามสิบแปดปีนะคะ
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนสิบเอ็ดมมเจ็ดปลอกตกอยู่ค่ะ
ก็กระจายเกลื่อนพร้อมหัวกระสุนที่ใต้ถุนบ้านที่โต๊ะไม้ก็กองเลือดเต็มเลยนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับนางสมฤทัยบุญสินอายุสี่สิบแปดปีเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ

ก่อนเกิดเหตุภรรยาของผู้ตายพาลูกชายสองคนอายุสองขวบคนนึง
อายุเก้าเดือนอีกคนนึงมานั่งเล่นกันอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนี้ค่ะ
ก็เล่นกับลูกหลานของเธออีกหลายคนเลยนะคะ
ผู้ตาย ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา เพื่อจะรับภรรยากับลูกกลับบ้าน
แต่ลูกกำลังกินข้าวอยู่ ก็เลยรอให้ลูกกินข้าวให้เสร็จก่อน
นี่นะคะระหว่างที่ผู้ตายกำลังจะอุ้มลูกอะค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
กำลังจะอุ้มลูกนี่นายนบพรคนก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดแล้วเดินไปยิงเลยค่ะ
ตอนนั้นทุกคนตกใจมากพากันวิ่งหนีกันนะคะ
นายโสพลคนที่ถูกยิงก็พยายามจะวิ่งหนีเหมือนกันแต่หนีไม่ทัน
กระหน่ำยิงจนเสียชีวิตอะแล้วคนก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
เดินมาแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ยิงเลยค่ะ
มันกับว่าแบบเจาะจงประมาณนัดหนึ่งแล้วก็อีกนัดก็สายปืนไปมา
แล้วก็เข้ามาใต้ถุน
ก็นั่งหลานกินข้าวอะค่ะ ตกใจค่ะ งงไหมอยู่ดีๆทำไมเดินมาแล้วยิง
ทีมข่าวได้คุยกับนางพรจันชัยสุขอายุสามสิบเก้าปีภรรยาของผู้ตาย

จะมายิงสามีเธอเพราะไม่เคยมีปัญหากัน
ปกติทำสวนผลไม้อยู่ใกล้กันแต่ระยะหลังหลังเหมือนกับนายนพ
คนก่อเหตุมีอาการหลอนหลอนยังไงก็ไม่รู้เล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่า
ระแวงว่าผู้ตายจะไปวางยาในอาหาร ครับ
เมื่อวานนี้ก็มาก่อเหตุยิงสามีต่อหน้าลูกอะค่ะแล้วเธอกำลังป้อนข้าวให้กับลูกไม่ถึงสามคำ อืม
ตัวภรรยาของผู้ตายบอกว่าเสียใจมากตกใจมากไม่รู้จะทำยังไงต่อเลย
เสียเสาหลักของครอบครัวไปแบบนี้แล้วลูกก็ยังเล็กอยู่ด้วยนะคะ
แล้วลูกพี่ตัวเล็กเก้าเดือนนั่งอยู่สามขวบนั่งอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย
คิดว่าตายหมู่แล้วเพราะว่า ยิงกระสุนคือคือยิงแฟนพี่เสร็จ
กะว่าหมดเม็กแล้วจะใส่เม็กใหม่แต่ว่า พี่คุณพี่ปัญญาพุนอะ
มาปัดปืนให้ตกนั่นแหละแล้วก็แกเขาผลักไปแล้วก็
มันก็ขี่รถไป แล้วก็พี่ก็มืดหมดเลยละมุนทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้น
อยู่อยู่คือมายิงกันเหมือนหมาตัวหนึ่งเลยอะ
คือแฟนพี่แกก็ไม่ได้รู้ว่าเพื่อนจะตั้งใจมายิง
แต่ว่าเพื่อนคือเข้ามาแกก็หลบไม่ทันมันเห็นแล้วมันบอกไม่ถูกอะเนอะ
เมื่อคืนนี้ก็นอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับเถอะ
อยากให้แกมาหาไงคือคิดถึงคุณอยู่กันด้วยกันทุกวันนะน้อง
คือเขาจะถามตลอดพ่อพ่อแล้วก็ชี้รูป
พี่ยังยังไม่ได้ตอบลูกเลยพี่บอกว่าพ่อหลับพ่อหลับ
เห็นหน้าลูกแล้วพี่สงสารพี่ต้องทน
คือทุกคนที่มาให้กำลังใจพี่หมดเลย
พี่ต้องสู้นะต้องสู้นะต้องอยู่เพื่อลูก
แต่พี่ไม่รู้จะผ่านตรงนี้ไปได้ไหม
วันนี้ทางครอบครัวรับศพนายโสพลไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
แม่ของผู้ตายบอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ต้องมาสูญเสียลูกชายอย่างกระทันหันแบบนี้
กับแม่ก็อายุเยอะแล้วแม่อายุเจ็ดสิบสี่พ่อก็อายุเจ็ดสิบแปดแล้วอะค่ะ
ที่ผ่านมานายโสพลเป็นคนดูแลพ่อแม่ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ที่งานศพแม่ก็นั่งเฝ้าโรงศพของลูกชายแบบนั่งจ้องอยู่ตลอดนะคะด้วยความเสียใจ
เรื่องทางคดีพันธุ์ตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติผู้กำกับสพบผุดอำเภอกเกาะสมุย
บอกว่าช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้นายนพพรไปมอบตัวนะคะ
จากการสอบสวนเขารับสารภาพว่ายิงนายโสพลจริง
เขาบอกว่าสาเหตุก็คือระแวงว่านายโสพลจะไปวางยาคนในครอบครัวเขา
เพราะก่อนหน้านี้พ่ออาคนในครอบครัวเพิ่งจะเสียชีวิตไป
ก็เลยหลอนคิดไปเองว่านายโสพลจะมาวางยา
ก่อนเกิดเหตุก็มีอาการหวาดระแวงว่านายโสพลจะมาวางยาในอาหารของตัวเองกับอาหารของแม่
เอาปืนไปยิงนายโสพลเลยอะ จากการตรวจสอบประวัติ โอ้โห
นายนพรคนก่อเหตุเนี่ยค่ะมีประวัติถูกส่งไปบำบัดยาเสพติด
แล้วระยะหลังมีอาการทางจิตทางประสาท
ไม่ได้รับการรักษาก็เลยหลอนแบบนี้ หลอนแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ ครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาพาอาวุธปืนนะคะ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นปืนของนายนบพรเองมีใบอนุญาตครอบครอง
ล่าสุดตำรวจภูทรบ่อผุดนำตัวนายนพพรส่งสารเกาะสมุยเพื่อฝากขังค่ะ
นี่แหละฮะพิษภัยของยาเสพติด